อธิบดีกรมสุขภาพจิตออกมาเปิดเผยนะคะว่า
ตอนนี้คนไทยเริ่มมีสภาพจิตใจมีกำลังใจที่ดีขึ้นครับ
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือ

ก้าวเข้าสู่การทำสิ่งดีการสร้างสรรค์สิ่งดี

ผู้เป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติค่ะ
นาวากาศตรีนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์อธิบดีกรมสุขภาพจิต บอกว่าสุขภาพจิตคนไทยขณะนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ เนื่องจากคนไทยมีสติ มีกำลังใจดี และปรับตัวได้
อาจพบบางกลุ่มเสี่ยงซึมเศร้าแต่ไม่มาก
ซึ่งภาวะโศกเศร้าเสียใจที่เกิดขึ้นนั้นถือเป็นเรื่องปกติ
พร้อมแนะนำให้ยึดหลักปฏิบัติสามข้อ

ก้าวสู่การสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้กับสังคม
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นั่นคือไม่ควรปิดกั้นการแสดงออก
ควรเปิดใจยอมรับฟังซึ่งกันและกัน
และควรมองกันด้วยเหตุและผล
ขณะที่สามข้อพึงระวังก็คือ
อย่ารู้สึกผิดหวังมากเกินไป
ระมัดระวังกรณีความเห็นต่าง
ควรปฏิบัติต่อกันอย่างมีสติและหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์รุนแรงค่ะ
ทั้งนี้จากการออกหน่วยบริการปฐมพยาบาลปัญหาด้านจิตใจ
ที่พบส่วนใหญ่ก็คือโศกเศร้าเสียใจ เครียด พักผ่อนไม่เพียงพอ
เสี่ยงซึมเศร้าอยู่บ้างแต่ไม่มากนะคะ
ซึ่งทั้งหมดได้รับการปฐมพยาบาลทางใจ
ให้คำแนะนำปรึกษาฝึกหายใจให้ช้าลง
และได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งต่ออย่างทันท่วงที
ซึ่งก็ย้ำว่าการแสดงความเศร้าโศกและอาการทางใจที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้
ถือเป็นเรื่องปกติค่ะที่เป็นการช่วยผ่อนคลายความทุกข์ได้
โดยเฉพาะในช่วงสามวันแรกหลังจากนั้นก็จะค่อยผ่อนคลาย
จนเข้าสู่ภาวะปกติในช่วงประมาณ หก สัปดาห์
สำหรับช่วงเวลานี้นะคะขอให้ดูแลกันและกัน
โดยเฉพาะการดูแลกลุ่มเสี่ยงเช่นผู้สูงอายุ
ขอให้รับฟังชวนคุยเพื่อลดความโศกเศร้าลง
รวมทั้งชวนทำกิจกรรมเข้าวัดทำบุญ
ซึ่งที่ผ่านมากรมสุขภาพจิตมีความพร้อม
เรื่องการเตรียมสถานพยาบาลรองรับให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงอยู่แล้วค่ะ